วันนี้พาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเป็นตัวใหญ่สุดเลยนะฮะ

ป้อมโวยกระทุ้งกรกตฟันทักษิณครอบงำพัก
เพราะว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายยกรัฐมนตรีที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศ
ก็แสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง

ไม่ว่าจะที่ฮ่องกงที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่น
และตอนนี้ถูกจับตามองว่าจะไปขึ้นเวทีที่สวีเดนอีกนะครับ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐ
มนตรีถูกผู้สึกข่าวถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนายทักษิณในต่างประเทศ
ฟังเสียงของพลเอกประวิทย์พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ทักษิณเนี่ยมาพูดถึงเรื่องพรรค พรรคของเขาอะ ฮะ คิดว่ามีผลกระทบอะไรกับการที่ ไม่เอาพูดว่าพูดผิดหรือเปล่าดีกว่า อันนี้ต้องให้กกต อ่า เอ่อก็จะเมื่อถามอะไรผมล่ะก็ต้องให้กกตก็คิดดูสิ อ่าพูดอย่างเงี้ยอ่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผู้สื่อข่าวถามพลเอกประวิตรว่า
ผลเอกประวิทย์ความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐเนี่ย
เป็นกระแสออกมาว่ารัฐบาลสนับสนุนหรือเปล่า
พลังประชารัฐเลยการเมืองเวลานี้เรียบร้อยดี
พูดจาอะไรกันก็ว่ากันไป
เพราะขนาดนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกอยู่ต่างประเทศ
ยังพูดถึงพักของเขาได้เลย
นะครับพลเอกประวิทย์บอกแบบนี้และผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
แล้วพูดแบบนั้นมันผิดหรือเปล่าที่ทักษิณพูดอยู่ต่างประเทศ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์ตอบว่าต้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกรกตพิจารณา
แต่เราคงไปสั่งกรกตไม่ได้นะครับให้เขาทำของเขาเองนะครับ
แล้วก็ฝากบอกสื่อบอกแบบนี้
เมื่อถามว่าผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อถามว่าท่านอยากจะพูดอะไรถึงนายทักษิณหรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่มีแต่อยากให้สื่อพูดว่า
สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดมันกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงอย่างไร
ช่วยเขียนข่าวทีนะ พลเอกประวิทย์บอกแบบนี้
ตอนนี้ก็ต้องจับตามองไปที่ความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์อดีต
ของนายปวินชัชวานพงพันธ์นักวิชาการเสื้อแดง
เขาโพสต์ออกมาว่าแจ้งนะครับมหาวิทยาลัยสต๊อกโฮมสวีเดน
ได้เชิญดรทักษิณชินวัฒน์ไปบรรยายเรื่องการเมืองไทย
การเลือกตั้งและอนาคตประชาธิปไตยของไทย
จะมีขึ้นวันที่ หก พฤศจิกายนนี้พบกันที่สต๊อกโฮมนั่นเอง
ก็เลยถูกจับตามองว่านายทักษิณจะไปขึ้นเวทีนั้นจริงหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวก็ถามพลเอกประวิทย์เหมือนกันนะ
เรื่องของที่นายทักษิณจะไปที่เวทีนี้
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็นี่แหละก็เคลื่อนตลอด สี่ ปีนั่นแหละ
ไม่มีวันหยุดหยุดไปสัปดาห์นึงเดี๋ยวก็ออกอีก
นะครับทางด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
มองว่าไม่มีอะไรน่ากังวลที่ผ่านมานายทักษิณ

เช่นเดียวกับนายอนุสรเอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
พลเอกประวิทย์เป็นผู้ใหญ่ควรจะต้องหนักแน่นให้มากกว่านี้
ก่อนหน้านี้เห็นรัฐบาลคุยมาตลอดว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา
มีผลงานโดดเด่นทำให้ประเทศสงบ
วิเคราะห์ของนายทักษิณว่าพักนั้นพักนี้จะได้เสียงเท่าไหร่

ความจริงอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับ
ที่สำคัญไม่น่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงด้วยครับ
ทางด้านของความเคลื่อนไหวของทนายของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์นะครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีก็คือนายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความ
ก็เรียกร้องต่อคณะกรรมการปปชชุดใหญ่
บอกว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองก่อนการเลือกตั้ง
ภายหลังมีกระแสข่าวว่ากรรมการปปชรายหนึ่ง
พยายามที่จะนำคดีระบายข้าวกลับมาดำเนินการ

ให้การซัดทอดถึงนายทักษิณชินวัฒน์และเครือญาติ
กับการไม่ต้องรับโทษอยู่ในเรือนจำ
ซึ่งหากเป็นจริงถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ
เพื่อทำลายชื่อเสียงของอดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็พักเพื่อไทยในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งแบบนี้ครับ
มาดูความเคลื่อนไหวฝากฝั่งการเมือง
คนคนหนึ่งตอนนี้ถูกโยงว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า

รองประธานสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าตัวเขาเป็นผู้จัดตัวผู้สมัครสอสอ
ในจังหวัดอุตราดิษฐ์และภาคเหนือตอนล่าง

ผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องนี้กับนายพิรศักดิ์
นายพิรศักดิ์ก็เปิดเผยชี้แจงออกมาบอกว่า
ตัวผมเองเป็นอดีตสอสอเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ได้รับมอบหมายให้ทำโครงการสนชพบประชาชน
ทำให้มีคนรู้จักเป็นคนในท้องถิ่นเป็นข้าราชการเป็นผู้นำชุมชน
ได้แค่แนะนำความเห็นส่วนตัวให้กับคนที่รู้จักทุกพักเท่านั้นแหละ
ที่ต้องการจะเล่นการเมืองต่อว่าจะเล่นการเมืองอย่างไรต่อ
แต่ผมก็ไม่มีอำนาจไปตัดสินใจให้ใครว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคไหน อืม
ผมแนะนำได้แต่ผมไม่สามารถที่จะไประบุชี้ชัดว่า
คุณควรจะไปอยู่พักนู้นพักนี้นะครับ
ขณะที่พักชาติไทยพัฒนาตอนนี้ถูกจับตามองมากคุณ

เช่นนายวราวุฒิศิลปะอาชาลูกท็อปเนี่ยนะครับ

นายประพัทธ์โพธสุทนคนนี้ก็ถูกจับตามองว่า
จะถูกแต่งตั้งเป็นเลขาธิการพักหรือเปล่า
ได้เดินทางมาที่ทำการพักชาติไทยพัฒนา
เพื่อหาบรือเรื่องการเตรียมงานประชุมใหญ่พัก
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้
โดยนายวราวุฒิศิลปะอาชากล่าวถึงกระแสข่าว
ว่านางสาวกัญจนาศิลปะอาชาผู้เป็นพี่สาว
เป็นลูกของนายบรรหารศิลปะอาชาเนี่ย
จะมาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพักเป็นนายทัพหญิงหรือเปล่า
และนายประพัทธ์โพธสุทน
จะมาดรมตำแหน่งเป็นเลขาธิการพักหรือเปล่า
ว่าเป็นเพียงแนวโน้มความเป็นไปได้ในทิศทางที่สูงนะครับ
แต่ผลนั้นต้องรอดูการประชุมใหญ่ของพัก
พร้อมยอมรับว่าการปรับเปลี่ยนก็เพื่อสร้างความอบอุ่นสร้าง
ขออภัยสร้างความอุ่นใจ
และความมั่นใจที่หนักแน่นและเข้มแข็งมากขึ้น
ขณะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านั้น

ยังยืนยันว่าร่วมงานกันเหมือนเดิม
เพราะความตั้งใจตั้งแต่ต้นถึงการทำงานในรูปแบบผสมผสาน
ระหว่างคนรุ่นผู้ใหญ่กับคนรุ่นใหม่จะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะครับ
เขาบอกว่าถูกถามเหมือนกันว่าช่วงนี้
โอ้โห พักชาติไทยพัฒนาแรงดูดเยอะจังเลย
เขาบอกไม่ได้ไปดูดใครแค่ไปจีบเฉย
และคนที่เข้ามาเขาให้เกียรติกับพักเท่านั้นเองนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ที่ประชุมกรกตเห็นชอบให้นายทะเบียนพักการเมือง
ลงนามรับรองขอจัดตั้งพักการเมืองเพิ่มเติมได้แก่รวมพลังประชาชาติไทย
พักเพื่อคนไทยพักสยามพัฒนาและพักพลังปวงชนไทย
ส่วนพักเพื่อนไทยและพักไทยศรีวิรัย
ทำให้ขณะนี้มีการรับรองพักการเมืองเพิ่มเติมแล้ว
พักการเมืองคงเหลืออีก สิบห้า พัก
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับ